กับพี่ตั๊กสิริพรกันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้แหมหลายคนนับนิ้วรอวัน

พาไปหาตัวเลขเด็ดพร้อมไปทำบงทำบุญกันหน่อยดีกว่า
ตั๊กสิริพรเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่
ให้เลขแม่นจะบังเอิญหรือตั้งใจก็แล้วแต่แหละ
แต่ชาวบ้านเนี่ยถูกกันเยอะแล้ว
ทอปัดทอใจสีเขียวไทยรัฐเหมือนกันเลย
เหนียวมงรับทรัพย์คุณผู้ชมพี่ตั๊กมาในลุคใหม่ค่ะ

เจ้าตัวก็เมาส์กับน้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเรา

บอกว่าทำผมเซ็ตผมมาเยอะก็อาจจะมีเสียบ้างค่ะ
ก็เลยตัดแต่งให้มันดูดีขึ้นแหม
จะว่าไปคุณสามีพี่นุ้ยเชิญยิ้มนี่นะ

ชอบบอกว่าอะไรรู้ไหมอยากจะได้เมียใหม่
นอกจากนี้ก็ยังขอพูดถึงเรื่องที่พี่นุ้ยนี่นะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงพระ

เขาบวงสวงแล้วก็ศรัทธาพระเจ้าหลายองค์เหลือเกินนะฮะ
แล้วเรื่องที่หลายคนใจจดใจจ่อรออยู่นั้น
ทอปัดถามมาให้คุณผู้ชมเรียบร้อยเลย

ไปฟังจ้า เอาโลกเตรียมจด
ยาเป็นเจ้าพ่อเพลงพระ

เฉพาะเพลงรักนะเฉพาะเพลงพระ ของหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอไงจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่สุยกให้พี่จักรเป็นแบบเจ้าแม่แล้วนะ แต่ต้องไม่
เล่นไง ต้องไม่เล่นพี่ตั๊กอะบอกได้แต่ถ้าบอกซื้อบอกหนูไปอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่ซื้อออก เฮ้ยเอาเรื่องเลย สักหน่อยไหมคะ บันเทิงไทยรัฐเขาแบบ แน่นอนทุกคนคือรอคอย เดี๋ยวติดตามในไอจีไปติดตามในไอจีพี่ละกันอะไรเงี้ย

หันไปเจอพอดีสามศูนย์ศูนย์สามต้องมานี่

แม่แหมเต็มปากเต็มคำเลยนะสามศูนย์ศูนย์สามโอ้โห ให้โชคกันต่อ
ไปยืนกลับเลขหน้าแผงลอตเตอรี่กันเอาเองแล้วกัน

มันดวงใครดวงมันบางทีเราสัมภาษณ์ไปเห็นเลขนั้นอาจจะถูกก็ได้